คุณผู้ชมคะสุดท้ายคนที่ไว้ใจร้ายที่สุดจริง
คนนึงนะคะมีเพื่อนสนิทเช่าบ้านอยู่ด้วยกันที่อุตรดิตถ์
คือบ้านเกิดสิบเอกเนี่ยอยู่พิษณุโลก ไปไปมามา
เพราะว่าทำธุรกิจกับเพื่อนค้าของเก่าค้าไม้อะไรแบบนี้

มันมีกลิ่นเหม็นเน่าเลยอะ
โชยมาตอนแรกนึกว่าหนูตายสักพักพอเดินมาดูตามกลิ่น
แม่หนูมันจะมีน้ำเหลืองไหลขนาดนี้เลยเหรอ เอาไม้เขี่ยเขี่ยดูขาโผล่ออกมาเลยค่ะ ถูกฆ่าอำพรางอยู่หน้าบ้านของตัวเองสภาพ คนใช่ไหมฮะ
คือเหมือนโดนฟันเข้ากลางหน้าค่ะมีแผลโดนฟัน
แล้วสภาพเนี่ยโดนเอาผ้าใบสีแดงคลุม
โดนเอาฟีเจอร์บอร์ดสีเหลืองวางทับ
แล้วก็ถุงใส่ขวดพลาสติกอะหลายๆๆถุงอะ

เลยไม่มีใครรู้ว่าตรงนั้นมีศพอยู่นะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่พื้นที่ตำบลฝ่ายหลวงอำเภอลับแลจังหวัดอุตรดิตถ์
ผู้ตายคือสิบเอกสุรสิทธิ์ศรีเทาอายุสี่สิบเก้าปีนะคะ

ตำรวจสพลับแลก็ลงพื้นที่ตรวจสอบเลยนะคะ
สภาพศพคือเริ่มขึ้นอืดแล้ว
เน่าเปื่อยแล้วด้วยน่าจะเสียชีวิตมาประมาณ สามถึงสี่ วัน
ในที่เกิดเหตุมีมีดอยู่ที่ตรงครัวหนึ่งเล่มด้วยน่าจะเป็นอาวุธสังหาร
ข้างศพมีแก้วเหล้าและขวดเหล้า
ตำรวจก็เก็บหลักฐานไปหมดนี่นี่คือมีดค่ะ

มีดพระเออด้ามเบอร์เรอเลยอะนี่ค่ะ
ตำรวจก็ตรวจสอบดูภายในบ้านแล้ว รถกระบะผู้ตายหายไป
แบบนี้มันต้องคนวงในแล้วล่ะต้องเป็นคนใกล้ชิดแน่
เราส่งคุณแซคนัทวินลงพื้นที่จุดเกิดเหตุนะคะ
ลักษณะเป็นบ้านเช่า ราคาเดือนละพันบาทที่เขาเช่ากัน
ซึ่งผู้ตายก็คือสิบเอกสุรสิทธิ์เนี่ยเช่าอยู่กับเพื่อนคนหนึ่ง
เราได้คุยกับเพื่อนบ้านคุณเฉลิมค่ะเขาบอกว่าได้กลิ่นเน่ามาสามวันแล้วล่ะ
ตอนแรกคิดว่าสัตว์ตายพอเมื่อวานนี้กลิ่นมันแรงขึ้นมาก
ไปดูเห็นน้ำเหลืองไหลก็รู้สึกว่าเออมันไม่ใช่แล้ว
จากกองถุงขวดจะมีน้ำเหลืองได้ยังไง

กันไปตามตามกันก็เลยรีบโทรแจ้งตำรวจ
ทีมข่าวเราก็ลงพื้นที่ไปหาข้อมูลจากคนในพื้นที่นะคะ

แต่จะเดินทางมาที่อุตรดิษฐ์เพื่อทำอาชีพค้าไม้

ทุกครั้งที่มาจะต้องมาหาเพื่อนที่เป็นเจ้าของบ้านเช่าที่เจอศพนี่แหละ
คือนายคณิสรมากอิ่มหรือว่าลุงเล็กอายุหกสิบหกปี
เขาทำธุรกิจค้าไม้ขายของเก่าด้วยกัน

หลังเกิดเหตุตำรวจก็ไปตรวจสอบกล้องวงจรปิด
ตำรวจบอกว่ามีลุงเล็กคนเดียวที่ตำรวจสงสัย
ก็เลยคุมตัวลุงเล็กไปสอบปากคำ

โมโหเรื่องไม่คืนเงินสองหมื่นค่ะ
ลุงเล็กเล่าแบบนี้ยี่สิบห้าตุลาคมสองทุ่ม

ผู้ตายก็บอกเออยังไม่มีคืนให้เลยอะ

เอาของมากองกองกองอำพรางศพเอาไว้ ทีนี้ที่น่าตกใจคือ
เราไปไล่ดูกล้องวงจรปิดของบ้านฝั่งตรงข้ามอะค่ะ ครับ
พฤติการของลุงเล็กทั้งหมดเลยนะ ลุงเล็กไม่ใช่แค่ก่อเหตุอย่างใจเย็นและโหดเหี้ยม
ลุงเล็กยังตีเนียนด้วยอะมาดูศพกับครอบครัวคนตาย
มาดูศพกับตำรวจร้องตกใจด้วยเอาไล่ดูไปเลยนะคะห้าโมงสามสิบสองนาที
รถกระบะสีขาวนี้เป็นของสิบเอกสุรสิทธิ์คือของผู้ตาย
ขับมาจอดที่บ้านเช่า จอดเสร็จปุ๊บก็เดินเข้าไปเปิดประตูรั้วสักพักหนึ่ง
แล้วก็ขึ้นรถขับออกไปอีก หลังจากนั้นแค่สิบนาทีผ่านไปประมาณสักห้าโมงสี่สิบเก้านาทีได้อะค่ะ
อันนี้เป็นตอนที่เขามารอบแรกนี่ห้าโมงสิบเก้านาทีขับเข้ามาที่บ้านเช่าอีก
แต่คราวนี้มีคนเปิดประตูรั้วเอาไว้อยู่แล้วเนาะเขาก็เข้าไปจอดแล้วก็เดินเข้าไปในบ้าน
ซึ่งตอนนี้ลุงเล็กอยู่ในบ้านอยู่แล้ว จากนั้นสองทุ่มสิบหกนาทีค่ะ ครับ
เวลาผ่านไปประมาณสักสามชั่วโมงได้นี่สองทุ่มสิบหกนาที
ลุงเล็กเดินมาเปิดประตูคิดว่าน่าจะเป็นช่วงหลังเกิดเหตุแล้วล่ะ
เพราะว่ารักษณะลุงเล็กดูลุกลี้ลุกลนผิดปกติดูรีบร้อน
แล้วลุงเล็กเนี่ยไปเรียกเพื่อนบ้านบอกช่วยมาถอยรถกระบะของผู้ตายให้หน่อยได้ไหม
แต่เพื่อนบ้านก็ถอยไม่เป็นเหมือนกันไงถอยกระบะลุงเล็กเองก็ถอยกระบะไม่เป็นนะคะเนี่ย
เดินไปเรียกเพื่อนบ้านมาแต่เพื่อนบ้านก็ถอยไม่เป็น
ลุงเล็กก็เลยเดินออกไปข้างนอกแล้วค่อยกลับมาอีกบ้าน
มากลับมาบ้านอีกทีหนึ่งเนี่ยสองทุ่มสามสิบห้านาที จนกระทั่งตัดไปสองทุ่มสามสิบแปดนาทีค่ะ
อันนี้เพื่อนบ้านมาช่วยถอยแล้วก็ถอยไม่ได้นะสองทุ่มสามสิบแปดนาที
ลุงเล็กเอาไฟไปส่องส่องตรงจุดพบศพ ไม่รู้ส่องดูอะไรแหละ
จะส่องเช็คหรืออะไรก็ไม่รู้แต่เอาไฟฉายไปส่องเห็นไหม
ไฟวาบขึ้นมาเมื่อกี้ไหมคะนี่ แล้วสองทุ่มสี่สิบห้านาที
ลุงเล็กก็เดินวนรถ วนไปวนมาเหมือนจะยกของเอาไปปิดศพอะค่ะ
เดินเข่าเดินออกเดินเข้าเดินออกอยู่แบบเนี้ยเนี่ยเห็นไหม
วนไปก็วนกลับแล้วก็วนไปอยู่แบบนี้ จนสองทุ่มสี่สิบเจ็ดนาที
ลุงเล็กไปหยิบผ้าใบสีแดงเอาไปคลุมศพแล้วตอนนี้ สองทุ่มห้าสิบเอ็ดนาที
ลุงเล็กไปตามชาวบ้านอีกแล้วนะ ไปตามชาวบ้านมาบอก ครับ
ถอยรถให้หน่อยถอยกระบะให้หน่อยถอยไม่เป็น สุดท้ายสามทุ่มเจ็ดนาที
ลุงเล็กไปเรียกคนมาช่วยช่วยยกมอเตอร์ไซค์ขึ้นท้ายกระบะ
แล้วก็ขับออกไปค่ะ ซึ่งชาวบ้านที่ช่วยยกรถมอเตอร์ไซค์เนี่ย
บอกเลยว่าตอนนั้นน่ะก็ถามว่าลุงจะเอามอไซค์ขึ้นกระบะไปไหนอะ
ลุงแกบอกจะเอาไปขายจะเอารถไปขายเนี่ยชาวบ้านก็ไม่ได้เอกใจไง
เพราะว่าเขารับรถมือสองมาขายอยู่แล้วก็เป็นอาชีพเขา
แล้วชาวบ้านที่ไปช่วยยกรถเขาบอกลุงเล็กแกก็มีท่าทีปกติ
ไม่ได้ร้อนรนอะไรเลยแล้วปกติเท่าที่รู้จักมานะ
ลุงเล็กเป็นคนใจดีแล้วก็เป็นคนใจเย็น
ว่านู่นน่ะเอาไปนู่นไหนอะ เขาใครแค่บอกแค่นั้น อืม ท่าทีเขาดู รีบดูกังวลดูอะไรไหมฮะ อืมบ่ เขาก็เฉยๆธรรมดาบ่บ่มีลุกลี้ลุกลนบ่มีอย่างสักจังก็ธรรมดาปกติ ปกติลุงเล็กกับลุงสิทธิ์เนี่ยเขาสนิทสนมกันมากไหมฮะ
ก็บูฮู้นะเพิ่งเพิ่งเห็นเขาคบกัน
ทีนี้ทีมข่าวได้ภาพวงจรปิดในวันที่ ยี่สิบแปด คือเมื่อวานนี้มา
คือวันที่คนพบศพอะเนาะพอเริ่มได้กลิ่นเน่าอะนะคะ

ชาวบ้านอะเนี่ยเขาได้กลิ่นเขาเลยเดินมาดูมันมันทนไม่ไหวแล้วอะ
มันกลิ่นอะไรเนี่ยเออวะ
ขอเปิดเข้าไปดูหน่อยมันทนไม่ไหวจริง
แล้วก็เอาไม้ไปเขียตรงกองที่พบศพแล้วก็เจอศพ

แล้วก็เดินไปแบบเขียดูมันกลิ่นอะไรมันตัวอะไรตายอยู่แถวนี้
เท่านั้นแหละเห็นไหมเดินดุ่มออกมาเลยอะเพราะเห็นขาศพแล้วค่ะ
ตำรวจพิสูจน์หลักฐานบอกว่าลุงเล็กตีเนียนมากเลยนะ
เพราะว่าพอมีการพบศพมีการแจ้งไปยังครอบครัวที่จังหวัดพิศนุโลกใช่ไหม
ลุงเล็กอะเดินทางมาจากพิศนุโลกพร้อมครอบครัวคนตายนะมา
พร้อมกับภรรยาของคนตายแล้วพอเห็นศพบอกลุงเล็กทำไงรู้ไหม
โอ้โหโอ้โหมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยเล่นละครเล่นละครว่าตกใจอะ
เล่นละครต่อหน้าตำรวจต่อหน้าครอบครัวแล้วหันไปถามเพื่อนบ้านฝั่งตรงข้ามบอก
บอกกล้องกล้องบ้านแกมีกล้องวงจรปิดอะเห็นอะไรหรือเปล่า
ตรงข้ามบอกไม่เห็นเพราะเขาไม่รู้ว่าจริงแล้วกล้องอะถ่ายเห็นพฤติการของลุงเล็กทั้งหมดนะคะ
ลุงเล็กเนี่ยนะสุดท้ายแล้วบ่ายเมื่อวานนี้ก็เลย
ตำรวจเขามีรวบรวมหลักฐานแล้วก็จับลุงเล็กไปสอบปากคำ
ถึงขั้นยอมรับสารภาพทุกอย่าง
ร่างของสิบเอกสุรสิทธิ์เนี่ยครอบครัวนำไปประกอบพิธีทางศาสนานะคะ
แล้วก็ตั้งสวดอภิษฐรรมศพหนึ่งคืนแล้วก็เพิ่งจะชาปนกิจไปเมื่อเย็น
คุยกับนางมะลิภรรยาผู้ตายเขาบอกว่าสองทุ่มวันที่ยี่สิบห้าตุลาคม
โทรไปหาบอกว่ามีเพื่อนร่วมงานจะลักไม้ขายจะทำยังไงดี
บอกเออเดี๋ยวเล่าให้ฟังนะแล้วโทรศัพท์ก็ตัดสายไป
หลังจากนั้นเธอบอกพยายามโทรไปก็ติดต่อโทรศัพท์สามีไม่ได้แล้ว
หลังเกิดเหตุลุงเล็กก็อยู่ไปที่บ้านเกิดเหตุก็ไปพร้อมลุงเล็ก
แค่ไปคนละคันกันก็เลยไม่ได้คุยอะไรกันระหว่างทาง
ลองฟังเสียงภรรยานะคะ แล้วก็บอกกับเขาว่าเราจะทำยังไง ตอนที่ไป
กันนะคือเขาอยู่นี่ อืมเขาอยู่นี่ อืม พอตัวเขาอยู่ที่นี่ เสร็จแล้วก็ เราให้เขาพาไปหรือเขาพาเรา ก็เขาก็ต้องไปแล้ว
เราก็ต้องไปเราก็ต้องไปดูศพ
ไม้ดูไม้ อืมแต่นี้เขาก็จะทำด้วยกันเปล่าล่ะก็ไม่รู้ อ่า ครับ
ไประหว่างที่ขับรถไปนี้เขาคุยเลยไหมครับ อ๋อรถคนละคัน คนไปรถคนละคัน อืม คนละคัน

กล้องวงจรปิดจับภาพตอนลุงเล็กขับรถกระบะผู้ตายออกไปได้

คือเอามือถือผู้ตายที่ภรรยาติดต่อไม่ได้

เสื้อผ้าที่ใส่ก่อเหตุไปทิ้งแม่น้ำน่าน ครับ
แล้วรถกระบะผู้ตายเอาไปจอดขายที่เต็นต์รถที่ด่านซ้ายจังหวัดเลย
แล้วเอามอเตอร์ไซค์ตัวเองที่เข็นขึ้นกระบะไป
ขี่กลับพิศนุโลกไปหาครอบครัวคนตาย

ตำรวจแจ้งข้อกล่าวหาฆ่าคนโดยเจตนา

เคยมีคดีฆ่าคนตายต่อสู้
แต่ว่ารอบนั้นชนะคดีมา

อันนี้ก็เดี๋ยวต้องรอดูตำรวจแล้วนะคะว่าจะยังไงกันต่อไป